ย้อนกลับไปวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สอง

ที่หนีไปบวชเป็นพระภิกษุตามวัดต่างๆ

และต่างจังหวัดจำนวนมากถึง สิบแปด คน

ด้วยการปฏิบัติตามแผนการที่มีชื่อว่า

นายก้องชัดพงศ์สุวรรณพัก

มีพฤติกรรมโฆษณาหลอกขายแพ็กเกจทัวร์

มาซื้อทัวร์กับนายก้องชัดพงศ์จำนวนมาก

กลับไม่สามารถเดินทางตามที่ตกลงกันไว้

ก่อนขาดการติดต่อไปในที่สุด
ผู้เสียหายจึงรวมตัวกันแจ้งความ

นายบุญชูใช้ขวดปากฉลาม
แทงคู่อริรายหนึ่งบริเวณท้อง

นอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติพบว่า
นายบุญชูมีหมายจับคดีฆ่าผู้อื่น

มานานกว่า สิบห้า ปีแล้ว

นายมนัสชะบาอายุสี่สิบสี่ปี
ก่อเหตุกระทำอนาจารเด็กหญิงวัยสิบขวบ
โดยทำทีสั่งของจากบ้านผู้เสียหาย

แล้วให้ผู้เสียหายนำมาส่งให้

จนดิ้นหลุดวิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาได้

พาเข้าแจ้งความออกหมายจับไว้
คดีเหล่านี้มีจุดเชื่อมโยงเดียวกัน
คือการที่คนร้ายที่ก่อเหตุทุกคน
หนีความผิดไปบวชเป็นพระ
ใช้ผ้าเหลืองปกปิดความผิดที่ตัวเองกระทำ

มีพระตกเป็นผู้ต้องหาหลายราย
จึงได้สั่งการให้กองปราบปรามตรวจสอบ

ที่มีหมายจับแล้วหลบหนีไปบวชเป็นพระ
จนทำให้พุทธศาสนามัวหมอง
เมื่อได้พบเป้าหมายแล้วจึงได้กำหนดวันเปิดฉากกวาดล้างพร้อมกันทั่วประเทศ
นั่นคือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้ชื่อแผนการ ยุทธการกวาดลานวัด
และดูเหมือนยุทธการนี้จะไปได้สวย เพราะเพียงในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน
กองปราบก็สามารถจับกุมตัวคนร้ายที่บวชหลบหนีคดีได้กว่า ยี่สิบ คน
มีตั้งแต่หนีไปบวชเป็นพระลูกวัดย้ายวัดหนีไปหนีมาบ้าง
หนักสุดถึงขั้นบวชหนีความผิดมานานจนได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็มี
ไม่ได้เป็นเพียงแผนปฏิบัติการของตำรวจเท่านั้น
ในปัจจุบันยังได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ร่วมกับทางคณะสงฆ์
ให้มีการกลั่นกรองและตรวจสอบผู้ที่จะเข้ามาบวช
จะต้องมีการประสานกับฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อดูประวัติคัดกรองกันอย่างเข้มงวดมากขึ้น
โดยระเบียบดังกล่าวมีการบังคับใช้แล้วในปัจจุบั

เรื่องแนวทางการตรวจสอบคุณสมบัติ
ของผู้ขอบรรพชาอุปสมบท

ใช่ว่าห่มแล้วจะล้างบาปที่ก่อไว้ได้ทันที
ถ้าคุณเชื่อว่าเข้าวัดแล้วบุญจะช่วยคุณได้

และไม่มีใครหนีผลกรรมที่ตัวเองก่อไว้ได้